คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวอาชีพดีแล้วกันนะคะ

อาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่เพิ่มมูลค่า
แล้วก็สร้างรายได้ดีมากให้กับเกษตรกรคนหนึ่ง
จนเขาเนี่ยนะได้รับฉายาว่าเป็นราชินีเห็ดค่ะ

เพาะเลี้ยงเอาไว้อยู่ภายในฟาร์มเห็ดครูพยงอนันต์
อยู่ในตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ

อายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นเจ้าของฟาร์ม
ซึ่งเห็ดในฟาร์มนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเห็ดที่ผลผลิตเพิ่มมูลค่าให้กับเจ้าของได้เป็นอย่างดีมากเลย
แล้วเธอเคยได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น
จากสมาคมเทคโนโลยีการเกษตรแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เป็นเจ้าของฉายาราชินีเห็ดนี่แหละค่ะคุณค่ะ

จากนั้นนะคะนางพยงก็มีการถ่ายทอดความรู้ด้านการเพาะเห็ดปลูกเห็ดให้กับผู้ที่สนใจด้วย
แล้วก็มีเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย
ฟาร์มเห็ดครูยงอนันต์นะคะ จังหวัดอ่างทอง
เรามีเห็ดทั้งหมดหลากหลาย มีเห็ดเป็นอาหารและเห็ดเป็นยา
ปัจจุบันนี้ค่ะครูโยงมีองค์ความรู้
ครูยงอยากเอาองค์ความรู้ที่ครูมีเนี่ยแบ่งปันสู่สังคม
ความฝันสูงสุดของครูบ้านปลายชีวิต
ครูอยากให้ลูกศิษย์ของครูถือดอกไม้จันทร์มานะคะ
ครูอยากแบ่งปันตรงนี้ เพราะว่าประสบการณ์ที่ครูได้จากต่างแดน
และประสบการณ์หลายอย่างที่ครูลองผิดลองถูกมา
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันได้บทเรียนหลายอย่างจากเห็ด
ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ
มาศึกษาเรียนรู้จากฟาร์มเห็ดครูโยงอนันต์
และที่สำคัญนะคะตอนนี้หอการค้าในจังหวัดอ่างทองเนี่ยค่ะ
ก็พร้อมสนับสนุนให้ผลผลิตของครูพยงเนี่ยนะ
จำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าอีกด้วยนะคะ
รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดอ่างทอง

ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่จะสามารถสร้างรายได้ดี
ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วย
แล้วก็สำหรับเห็ดภายในฟาร์มมีเยอะมากเลยคุณ
แล้วก็ล่าสุดนะคะครูพยงเนี่ยปลูกเห็ดโคนดำซึ่งเขาบอกว่าเป็นเห็ดสายพันธุ์ใหม่

ใช่รวมทั้งยังเป็นการพัฒนาเห็ดนางรมทอง
แล้วก็เห็ดเยื่อไผ่ให้มีรสชาติดี
มีคุณค่าทางอาหารสูงเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
โอ้โหนี่แหละเหมาะมาก

อยากจะหาอาชีพเสริมอะไรดี

นี่ก็เป็นคุณครูมาก่อนเหมือนกันนะฮะ
แหละตอนนี้นะได้รับความนิยมมากเลย
ลูกง่ายจริงลองติดต่อครูพยงไปดูก็ได้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าครูเขาเป็นวิทยากรแล้วก็สามารถให้ความรู้สำหรับใครหลาย

ก็ลองเสิร์ชดูในอินเตอร์เน็ตอาจารย์พยงควีนออฟเห็ด
ถูกต้องครู พยงแสนกมลนะคะเจ้าของฟาร์มเห็ดครูพยงอนันต์ ราชินีเห็ด
เสิร์ชดูเดี๋ยวก็เจอคุณผู้ชม